ส่วนช่วงนี้นะคะสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่หนาว
และอีกสองสามวันนี้ฝนตกก็จะหนาวลงไปอีกนะคะ
นี่ผมฟุดฟัดอยู่เนี่ย
อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวนี่คึกคัก

ตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวเดินทางไปที่ภาคเหนือเป็นจำนวนมาก

สวนรุคชาติแม่ฟ้าหลวงตอนนี้ดอกกุหลาบพันปี
ในโครงการเบ่งบานเต็มที่ค่ะ

ที่สวนรุคชาติแม่ฟ้าหลวงนะคะ
เรียบริมถนนตะเข็บชายแดนไทย
เมียนมาบนเทือกเขาดอยนางนอน
ซึ่งมีความสูง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เมตร
ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเชียงรายนะคะ
ตามตำนานเล่าขานเกี่ยวกับช้างที่บรรทุกพระบรมศาลีริกธาตุ
สิ้นใจตายที่แหล่งที่แห่งนี้นะคะ
และเป็นสถานที่รวบรวมสายพันธุหลาบพันปี
จากทั่วทุกมุมโลกเอามาปลูกไว้มากที่สุดในไทย
เริ่มมีสภาพอากาศที่หนาวจัดแล้วนะคะที่จุดนี้
อุณหภูมิ เก้า องศาเซลเซียส
ทำให้ดอกกุหลาบพันปีในโครงการพัฒนาดอยตุง
ออกดอกเบ่งบานอวดสายตานักท่องเที่ยวค่ะ
บางต้นดอกกำลังบานรอช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวยงามน่าประทับใจนะคะดูจากภาพที่เห็นแล้ว
คือบางต้นนี่เขาบานแล้วแต่บางต้นเขากำลังจะรอบานในช่วงปีใหม่พอดี
เพราะฉะนั้นเที่ยวจากนี้เป็นต้นไปได้ไปชมแน่นอน
หลาบพันปีนะสวยงาม
อีกหนึ่งจุดค่ะที่พิษนุโลกนะคะ
ที่สวนบัวอมรรัฐตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองค่ะ
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ
ทราบข่าวเรื่องเกี่ยวกับบัววิคโตเรีย
ที่เขามีขนาดใหญ่สามารถนั่งหรือว่ายืนบนใบบัวได้เลยนะคะ

อยากพิสูจน์หลายคนอยากพิสูจน์แต่เขาสั่งห้ามนะ
ห้ามนะคะลงไปไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะมีขนาดใหญ่
แต่บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น

หลายคนอยากลองโอ้โหใบใหญ่ขนาดนี้
ถ้าฉันลองไปนั่งจะจมไหม
อยากจะไปถ่ายรูปลงโซเชียล
นั่งสกางใบบัวถ่ายรูปแต่เขาห้ามนะจ๊ะ
ค่ะไม่ได้นะคะและที่สำคัญต้องนึกถึงคนที่ถ่ายด้วย
ว่าจะไปถ่ายให้ที่ไหนเพราะตัวเองอยู่ในน้ำ
คนถ่ายก็อยู่อีกใบหนึ่งเหรอไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ พังกันหมดนะคะ
ตอนนี้นะคะมีประชาชนเดินทางไปเป็นจำนวนมาก
ไปชมความสวยงาม บัววิคโตเรียอีกหนึ่ง
ชื่อบัวกระด้งแล้วก็ถ่ายรูปไว้
เป็นที่ระลึกเท่านั้นตามแถบริมน้ำแบบนี้นะคะ
ซึ่งนายธรรมรงสิริพัฒนาค่ะเป็นเจ้าของสระบัวแห่งนี้
บอกว่าหลังจากมีข่าวแพร่ตามสื่อต่าง
ทำให้ประชาชนมาเที่ยวชมมาเที่ยวชมวัวกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็สอบถามข้อมูลในการเพาะเลี้ยงด้วย
บางส่วนขอซื้อกล้าบัวนำไปปลูกเอง
แต่พันบัวนี้ตอนนี้มีไม่มากนะคะ
ทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ

ได้ขอขึ้นยืนบนใบบัวกันแทบทุกราย
จนเจ้าของสระบอกว่าต้องของงดก่อน
เรื่องยืนหรือว่านั่งบนใบบัว
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อตัวประชาชน

เนื่องจากไม่มีเวลาไปดูแลได้อย่างทั่วถึง
และที่สำคัญอาจทำให้ใบบัวช้ำได้นะคะ
มาอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดอุทัยธานี

ผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะค่ะ
แถลงเชิญชวนท่องเที่ยวฤดูหนาวใกล้บ้าน
บรรยากาศดีบนพื้นที่แก่นมะกรูด
แก่นมะกรูด อำเภอ บ้านไร่นะ อ่าหรือ อีกหนึ่งชื่อ ค่ะ
โครงการต้นแบบการบูรณาการแก้ไขปัญหา
และพัฒนาพื้นที่ตำบลแก่นมะกรูด

เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
ซึ่งพื้นที่ตำบลแก่นมะกรูดก็เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
เพราะมีภูเขาสลับซับซ้อน
ติดแนวเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง

มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นไม่แพ้ที่อื่นนะคะ

เพราะว่ามีทั้งดอกทิวลิปต้นคริสต์มัส
กะหล่ำปลีและไร่สตรอเบอรี่
รวมถึงจะได้สัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชน

ขับรถมาจากกรุงเทพไม่ถึงสามชั่วโมงค่ะ
เดินทางมาเที่ยวได้นะคะที่พูดไปทั้งหมดนี้

อีกหนึ่งจุดภาคใต้
กระบี่นะคะเกิดทะเลหมอกอย่างสวยงามค่ะ
เหนืออ่างเก็บน้ำคลองแห้งตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมือง
ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นอย่างมากนะคะ
ส่วนสภาพอากาศตอนนี้แม้ว่าภาคใต้จะฝนตกนะคะ

อากาศจะหนาวเย็นลงอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาหน้าจอ
หลายพื้นที่วันนี้หนาวเป็นพิเศษเพราะมีลมแรง
บอกว่าหนองหงบุรีรำวันนี้หนาวลมแรงมาก
ราชบุรีอากาศสดใสดีมาก
ปากช่องอากาศเย็นลมแรงมาก
ฝั่งอีสานน่าจะมีลมแรงนะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่าสู่การสอบวันสุดท้ายแล้วค่ะ

ขอให้สอบได้ขอให้คิดออก เออนะครับ